ยืนอยู่ที่ประตูเมืองสกลนครนะครับ
จุดตรงนี้ตั้งอยู่ทางผ่านเข้าเมือง

ซึ่งการมาที่นี่ก็เปรียบเสมือนว่าเรามาถึงจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับที่สกลนครการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วย
พระราชทานภูพานราชนิเวศก็กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกนะครับ
ซึ่งวันนี้จะพาไปดูคู่ระหว่างขอนแก่นพบกับอำนาจเจริญครับ
ก่อนจะไปชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศ
ครั้งที่สามสิบห้าที่จังหวัดสกลนครแฟนบอลจากจังหวัดต่าง

จังหวัดสกลนครก่อนได้นะครับที่สูงตั้งงา
ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าตัวเมืองที่ถือเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร
โดยได้ปฏิสถานพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อองค์แสนรูปเหมือน
พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและพระอาจารย์ฟั่นอาจาโล
เหมือนเป็นศูนย์กลางรวมความศักดิ์สิทธิ์และรวมใจของชาวเมืองสกลนคร
ซึ่งไม่เพียงจะงดงามแต่ยังมีความคลัง
สมกับเป็นเมืองแห่งศาสนาที่มีพระอาจารย์เกจิชื่อดังที่เป็นที่เคารพนับถือหลายรูป
จากนั้นมาที่สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศวันที่ สอง
พบกับทีมอำนาจเจริญที่อาศัยนักเตะภายในจังหวัดของตัวเองลงแข่งขันเช่นกัน
เริ่มเกมในครึ่งเวลาแรกขอนแก่นเปิดเกมบุกเข้าใส่ทันทีและมาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนาทีที่เก้าจากศักดิ์สิทธิ์ชื่นชีวิตและเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรก
ครึ่งหลังอำนาจเจริญแม้จะเปิดเกมได้มากขึ้นแต่ขอนแก่นอาศัยเกมตั้งรับและโต้กลับที่ดีและมาได้ประตูที่สองในนาทีที่ห้าสิบห้าจากสหราชหลักทองยิงให้ขอนแก่นขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์
แต่ถัดมานาทีที่ ห้าสิบเจ็ด อำนาจเจริญมาได้ประตูตีไข่แตกจากการยิงฟรีคิกสุดสวยของจักรพงศ์ศรีสง่าช่วยให้อำนาจเจริญไล่ขึ้นมา หนึ่ง ประตูต่อ สอง
อย่างไรก็ตามขอนแก่นเปิดฉากบุกใส่อย่างต่อเนื่องมาได้เพิ่มอีกสามประตูจากสหรัฐหลักทองที่ยิงประตูที่สองให้กับตัวเองในเกมนี้นาทีที่หกสิบห้าและนาทีที่เจ็ดสิบห้าจากวิทยานามพวนและปิดท้ายด้วยโอภาสลาโชนาทีที่แปดสิบห้า
ทำให้จบเกมขอนแก่นเอาชนะอำนาจเจริญไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง เก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ
โดยหลังจบเกมโค้ชป้อมวันลบหาราบหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าทีมขอนแก่นปีนี้ที่เน้นผู้เล่นท้องถิ่นลงเล่นและเป็นการเตรียมกีฬาแห่งชาติด้วย
ส่วนใหญ่ได้รองแชมป์ครับเป็นรองแชมป์นี่

พระราชทานภูพาราชนิเวศครั้งที่สามสิบห้าวันพรุ่งนี้

โดยที่สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร

อุบลราชธานีพบกับชายภูมิ